ดูความวิตกกังวลและความหวาดภาวะของชาวบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเซากันหน่อยนะคะ
อยู่มีรถตู้ต้องสงสัยคือไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน

ขับวนไปเวียนมาแล้วก็พยายามหลอกล่อเด็กในพื้นที่

ขึ้นมากินบนรถนี่ชาวบ้านเขาหวาดภาวะกันมาก
เพราะว่ามีเด็กเนี่ยเกือบจะถูกหลอกขึ้นไปแล้วด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะเนี่ยรถตู้ต้องสงสัยคันนี้นะคะ
เป็นรถตู้สีขาวขับวนเวียนผ่านถนนบริเวณหน้าโรงเรียนวัดคลองสิบ
ในตำบลหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยว
แล้วก็ขับมากลับรถที่บริเวณประตูหน้าโรงเรียนแล้วขับออกไปอย่างรวดเร็ว
ไม่มีใครเคยเห็นรถตู้คันนี้มาก่อนไม่คุ้นตาเลยนะคะ
คนที่หุดหวิดจะตกเป็นเหยื่อคือเด็กหญิงนัชยาอยู่เปี่ยมอายุแปดขวบค่ะ
เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนวัดคลองสิบแปดนี่แหละ
น้องเล่าให้ฟังบอกว่าเย็นวันที่สิบแปดเนี่ยเลิกเรียนแล้ว
ตัวเธอกับน้องก็ออกไปวิ่งเล่นกันบริเวณถนนใกล้โรงเรียน
ก็มีรถตู้สีขาวคันนี้ขับมาจอดแล้วเรียกให้เข้าไปหา
บอกว่าอยากได้ของเล่นอยากกินขนมไหม
เธอบอกว่าไม่เอาค่ะแล้วก็รีบวิ่งหนีกลับไปที่บ้านเลยเพราะว่ากลัว
เพราะแม่เคยบอกไว้ว่าให้ระวังรถตู้มาหลอกจับเด็กไปขายนะ
แล้วแม่ก็เคยเล่าเรื่องที่เคยเป็นข่าวอะไรอย่างนี้ให้ลูกฟัง
พอลูกเจอเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บรีบกลับไปบ้านแล้วเล่าเรื่องให้แม่ฟังเลย
แม่ก็กลัวมากเลยค่ะเพราะว่าถ้าเป็นรถตู้ที่ออกอารวาสจับเด็กจริงๆเนี่ย
อยากให้ตำรวจช่วยตามจับให้หน่อยนะคะ
เพื่อแจ้งเตือนผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลาน
ค่ะ ก็แชร์กันไปแบบนี้
หลังเกิดเหตุนางเมธาพรเชื้อหอมรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองสิบแปด

ถึงแม้ว่าการลักพาตัวนี้จะไม่สำเร็จนะคะ
แต่ก็ประสานผู้ปกครองทหารและตำรวจรวมถึงผู้นำชุมชนเข้าหารือแล้ว

ซึ่งก็มีการวางเวรยามเฝ้าระวังเหตุในพื้นที่
เพื่อความสบายใจของชาวบ้านค่ะ